เลขทูปผีบอกกันบ้างเออคุณผู้ชมงานเนี้ย
ได้มาจากงานศพของชาวไทยเชื้อสายเขมรค่ะ
นี่เลยค่ะบรรยากาศของการทำพิธีกรรมเกี่ยวกับ
งานศพของชาวไทยเชื้อสายเขมรนะคะเรียกกันว่าพิธีกรรมเลี้ยงผีเชิงตะกอนเผาศพค่ะ
เขาบอกว่าเชิงตะกอนเนี่ยนะผ่านการเผาศพมาแล้วกว่าพันศพ
เป็นพันศพ ผ่านประสบการณ์ผ่านร้อนผ่านหนาวได้เผาศพมามากมายนะคะ
การทำพิธีนี้ก็เปรียบเสมือนการเลี้ยงผีนั่นแหละเป็นการเส้นไหว้นะคะ
ซึ่งสิ่งของที่นำมาถวายเนี่ยก็มีมากมายอาหารขาวหวานนะ
ทางคนที่ทำพิธีก็จะเริ่มสวดสวดบอกกล่าวผีเนี่ยเป็นภาษาเขมร
หลังจากสวดบอกกล่าวจบแล้วสิ่งที่ต้องทำก็คือ คือ
จุดทูปเสี่ยงทายอันนี้เป็นของแถมแล้วกันเออเนอะ
เพราะปกติจะมีแต่ทูบใช่ไหมทูบกี่ดอกก็ว่ากันไป
แต่คราวนี้มาเป็นทูบเสียงทาย ทูบเสียงทายต้องมาอะ
พอปล่อยให้ระยะเวลาผ่านไปใจเย็นนิดนึง

นั่งใจจดใจจอดรอคอยสุดท้ายออกมาเป็นยังไง
ชาวบ้านเชื่อกันว่านี่แหละเป็นเลขผีบอกเออ
ซึ่งเอาจริงคุณผู้ชมเราก็ไม่รู้นะว่าเขาอะ
จุดได้อะไรเพราะว่ามันค่อนข้างขาวโพลนแล้วมันอยู่ในระยะไกลอะ
เอาเป็นว่าคุณผู้ชมค่ะข้ามข่าวนี้ไปก็ได้ อ้าว
เออก็คือไม่ต้องคาดหวังกับทูบผีบอก ไม่ต้องคาดหวัง
บอกแล้วไงว่ามันเพิ่งผ่านแผลสดมาใหม่อย่าเพิ่งไปทำอะไรให้มันเจ็บช้ำน้ำใจมากไปกว่านี้
ครับ แต่ว่าแค่ได้ดูมันก็เป็นกำลังใจที่ดีแล้วนะ
งั้นไปต่อไหม
คุณชนะคุณมีอะไรให้ดูเป็นน้ำกำลังใจต่อไปไหมเพราะของดิฉันมีแค่นี้